มันเดย์ไนท์นั้นเป็นคู่ใหญ่ที่สุดประจำสัปดาห์ครับ
อาเซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วอาเซนอลนั้น
ต้องยอมรับนะครับช่วงนี้ร้อนแรงมากนะครับ
ทำให้พวกเขานั้นยังอยู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงต่อไปครับ

ขณะที่เรือใบสีฟ้านั้นได้ประตูเดียวจาก
ทำสถิติไม่แพ้ใครหกนัดติดต่อการรวมทุกรายการ
ก็ยังรักษาอันดับสองต่อไปได้อย่างเหนียวแน่น
แต่ว่ามีสามสิบสองคะแนนเท่าเดิมนะครับ
ก็คือการจ่ายให้เพื่อนทำประตูได้ถึงสิบห้าครั้งด้วยกัน
ต่อเนื่องนานที่สุดที่เจ็ดเกม
เรื่องราวของดาวสันโวกันบ้างหลังผ่านไปสิบเจ็ดนัด
โรเมลูลูกากูยิงเจ็ดนัดติดต่อกันจนถึงปัจจุบันนะครับ